คุณผู้ชมพาขึ้นเหนือไปดูที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะครับ
เป็นเรื่องดราม่าคือก่อนหน้านี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่
เขามีการเผยแพร่เอกสารฉบับหนึ่งผ่านเฟซบุ๊ก
เป็นเอกสารเป็นผลการคัดเลือกแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม
ที่ที่ควรจะต้องไป จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ค่ะ
แล้วปรากฏว่าหนึ่งในสิบที่เนี่ยมันมีหมู่บ้านฮิโนกิแลนด์
ที่อยู่ที่อำเภอชัยประการจังหวัดเชียงใหม่

ใช่เขาจำลองลักษณะวัฒนธรรมของญี่ปุ่นนะคะมาไว้ที่นี่
คำถามคือวัฒนธรรมที่ว่ามันต้องเป็นวัฒนธรรมไทยไหม
หรือเป็นวัฒนธรรมของอะไรก็ได้
แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นออกมา
เพราะว่าชาวเชียงใหม่ก็บอกว่าแหมมันค้านสายตา

ถามว่าทำไมก็เพราะว่าที่นี่เพิ่งเปิดเมื่อปลายปีที่แล้วเอง
แล้วมันเป็นของเอกชนนะคะสอง

ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปดูเอกสารฉบับนั้นนะ
หนึ่งในสิบที่เนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านควาย

ไทยแต่อันนี้คือมันไม่ใช่ของไทยนะคะ
หลังจากที่เอกสารนี้เผยแพร่ออกไปค่ะ

เขาแสดงความไม่เห็นด้วยผ่านโลกโซเชียลเป็นจำนวนมาก

ตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่าแปดสิบไร่
สร้างเป็นเมืองจำลองแบบญี่ปุ่น
มีการประดับตกแต่งโคมแดงขนาดใหญ่
ก็คือคุณเสน่ห์สาเย็นใจบอกว่า

จริงแล้วทางจังหวัดเชียงใหม่
วัฒนธรรมเชียงใหม่ไม่ได้เป็นคนคัดเลือกสถานที่ดังกล่าว
แต่เป็นการคัดเลือกมาจากวัฒนธรรมส่วนกลาง
ที่คัดเลือกมาจากการทำแบบสอบถามของประชาชน

ว่าในประเทศไทยควรเดินทางไปเที่ยวที่ไหนบ้าง

ก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนะคะ
ฟังเสียงคุณเสน่ห์ชี้แจงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เพราะว่าในการคัดเลือกเนี่ยก็อยู่ที่ส่วนกลางนะครับเขาคงจะมีรายละเอียดนะครับในรายละเอียดแล้วก็หลักเกณฑ์
เหตุผลนะครับในเรื่องของการคัดเลือกตรงนี้นะครับ ส่วนในในรายละเอียดอะไรต่างๆในทางส่วน
กลางนะครับจะเป็นผู้พิจารณาแล้วก็
คุณเสน่ห์ยังพูดเพิ่มเติมนะคะบอกว่า
เอาล่ะถ้าเกิดว่าประชาชนคนเชียงใหม่ไม่สบายใจแบบนี้
หลังจากนี้ทางสำนักงานวัฒนธรรมเชียงใหม่

ก็จะทำหนังสือถึงอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม
เพื่อแจ้งข้อกังวลใจของประชาชนที่ไม่เห็นด้วย
กับการประกาศให้ฮิโนกิแลนด์เป็นหนึ่งในสิบแหล่งวัฒนธรรมที่ต้องไป
เนื่องจากว่าไม่สอดคล้องกับวัฒนธรรมไทย
ทีนี้เนี่ยเรื่องที่มันเกิดขึ้นล่าสุดค่ะ
ทางประธานบ้านไม้หอมฮิโนกิแลนด์
คุณอนิรุธจึงประเสริฐยิ่ง
ก็ออกมาชี้แจงนะคะบอกว่าจริงแล้วเนี่ย

ให้เป็นหนึ่งในสิบสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่ต้องไปเนี่ย
ตอนนั้นรู้สึกดีใจนะที่ได้รับคัดเลือกเขาบอกว่า
เขาตั้งใจดีไอ้หมู่บ้านเนี้ยที่ที่เขาทำเนี่ยคือเป็นการสร้างงานให้กับคนในพื้นที่ หนึ่งพันสองร้อย ครัวเรือนให้มีอาชีพให้มีงานทำให้ มีรายได้ ค่ะ ค่ะ
เรื่องที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมยกให้เป็นสถานที่ที่ควรมาท่องเที่ยวนั้น
ตัวเขาเองคิดว่ามันเป็นวัฒนธรรมเพื่อนบ้านมิตรประเทศ
ที่สามารถดูได้ที่นี่
คงไม่ได้คิดว่าจะเป็นวัฒนธรรมไทยอย่างเดียว
แต่เป็นวัฒนธรรมของอาเซียนที่ควรมาเที่ยวมากกว่า
คือเขามองคนละมุมกับคนเชียงใหม่
คนเชียงใหม่เขามองว่าถ้าเกิดว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม
แล้วมันอยู่ในไทยมันจะควรที่จะเป็นวัฒนธรรมแบบไทยหรือเปล่า
แต่คุณอนิรุธบอกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะใช่นะ
มันเป็นวัฒนธรรมของอะไรก็ได้ที่ไปแล้วคุณก็ได้ศึกษา
อย่างนี้คุณอนิรุธเขาตั้งใจดีว่า
แบบจำลองญี่ปุ่นมาไว้ที่เมืองไทย
คนไทยจะได้ไม่ต้องเดินทางไปไกลเสียค่าใช้จ่าย
เอาล่ะได้มาเรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรมญี่ปุ่น

นอกจากนี้แล้วก็คือการสร้างอาชีพ

แต่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเองต้องตอบให้ได้นะคะ
รางวัลนี้มีเพื่ออะไร

ใช่อธิบายตรงนี้ให้ได้นะคะ